คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เราตามความคืบหน้าให้ที่เมื่อวานเล่าไปว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีช่วงเย็นสามมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้รถกระบะไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของยายหลาน ครับ
ยายหลานเสียชีวิตเลยแล้วหลานเนี่ยเหมือนกับไปฟาดกับป้ายบอกทางศีรษะคือหลุดออกมาเลย
ภาพนี้ค่ะ ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าแล้วคนขับรถกระบะที่ไปชนเนี่ยนะ ไม่ไปงานศพเลย
ไม่มาแสดงความรับผิดชอบเลย ยังไม่เจอตัวเลย แล้วเมื่อวานเนี้ยเราให้นักข่าวของเราไปคุยแล้วก็มีเสียงสัมภาษณ์ อ่าไหนบอกจะไป อ่า
นี่คือคนขับรถกระบะนะคะ เขาบอกว่า เขาเสียหลักในเลนของเขา เพราะว่าเขาจะต้องแซงรถบรรทุกที่คุณติไปคุยมาเมื่อวาน อืม
นี่ค่ะแล้วทำไมรถจักรยานยนต์ของยายหลานไม่หลบถ้าหลบก็คงไม่ชน เขาลื่นน้ำมันคาวปลาอะไรเนี่ยแหละ ใช่ไหมอ่าลองลองฟังหน่อยไหมเมื่อวาน ย้อนไปฟังหน่อยนะ ที่ คุณกิติศักดิ์ไปสัมภาษณ์มา เขาบอก แบบนี้ อืม ค่ะ เนี่ย นะคะถ้าเกิดเขาหลบข้างทางไปสักหน่อยนะถ้าเกิดเพราะว่าเขาเห็น
เขามีช่วงเวลาที่เขาสามารถจะลบลงไปไล่ทางได้ถ้าเกิดเขาลบไปที่ไล่ทางเขายังไม่โดนเขา
อันนี้คือเสียงสัมภาษณ์ของคนขับรถกระบะเมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุยมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสามมีนาคม
ถนนสายสามสามหนึ่งแปดทางหลวงชนบทอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เสียชีวิตสองศพคือนางสาวมะยุลาคำลืออายุห้าสิบสองปี
และเด็กหญิงกัญญมลศรีหอมกลิ่นอายุแค่สามขวบค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปนะคะ
ยายหลานเขาก็มาเลนซ้ายของเขาตามปกติในวงกลมสีเขียว

รถกระบะเสียหลักแล้วพุ่งไปชนรถกระบะในวงกลมสีแดง
แต่คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุม
อีกมุมก่อนเกิดเหตุตรงนี้
จะเห็นเลยว่ารถกระบะนี้นะคะ
เขาแซงในช่วงทางโค้งค่ะ
แล้วรถกระบะเขาขับมาเร็วนะคะ
นี่นะคะลองดูนะคะเร็วไม่เร็วตามภาพเลย
คำถามคือทำไมต้องแซงช่วง
แซงอยู่แล้ว แล้วคุณก็เลยเสียหลัก
แล้วคุณก็เลยไปชนยายหลาน
หลานเขาเสียชีวิตทั้งคู่
ยายเนี่ยร่างกระเด็นไปข้างทางเลยนะคะ
หลานเนี่ยหัวไปชนกับเสาป้ายบอกทาง คือแบบหัวหลุดออกมาเลยอะเนี่ย อะล่าสุดวันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปที่สภ.บางปลาม้า
ไปพบกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

ขอเจอเป็นพรุ่งนี้แทนหกมีนาคม
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปสำนักงานบริษัทประกันภัย
นัดทางฝ่ายคนขับรถกระบะที่ก่อเหตุไปคุยไปเจรจา ครับ
ไม่เจอนะคะไหนบอกจะไปรับผิดชอบทุกอย่างใช่ไหม

บอกเดี๋ยวผมจะเอาผักเอาอาหารไปช่วยที่งานศพ
จะไปคุยเรื่องการเยียวยาชดใช้ เนี่ย
ครอบครัวผู้เสียชีวิตไปก็นัดกันแล้วนะ
ว่าจะไปเจรจากับทางบริษัทประกันภัย

ส่งพ่อมาให้พ่อมาส่งแม่มา

เบื้องต้นก็อะคุยกันเรื่องของพรบ.
แต่เจ้าหน้าที่บริษัทประกันภัยบอกว่าก็รับเรื่องเอาไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวรอดูรายละเอียดทางคดีกับทางตำรวจ

เพราะว่าวันนี้พนักงานสอบสวนไม่อยู่ ใช่ไหม คือทางประกันเขาอาจจะต้องรอสำนวนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบ พวก สารเสพติดเรื่อยพวก นี้ไงใช่ไหม ว่าจะเข้าหลักเกณฑ์ที่เขาจะจ่ายชดใช้ให้ตามหลักเกณฑ์หรือเปล่า วัน นี้ก็ไม่มา ใช่ ใช่ ราย ละเอียดอันนี้ต้องมีนำมาประกอบด้วยไงคะ คนขับรถกระบะ
อ้างว่าเขาจำเป็นต้องแซง
แซงมันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องเร่งความเร็ว
บนพื้นมีน้ำน้ำคาวปลามันลื่นด้วยเขาขับมาในเลนเขาเอง
แล้วทำไมรถจักรยานยนต์ของยายหลานไม่หลบถ้าหลบก็คงไม่โดนชน
ตอนที่เห็นเขาเสียหลักอยู่ในเลนส์ของเขานี่ที่สำคัญก็คือเขาอ้างว่า
มันมีคราบน้ำมันซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นคราบน้ำคาวปลา
ทำให้รถเขาลื่นรถเขาเสียหลักตอนที่เขาแซงรถบรรทุกใช่ไหม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เรากลับไปที่ถนนจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยครับท่านผู้ชมครับ
ถนนตรงนี้นะครับเพื่อไปดูว่าเออมันลื่นจริงไหม
โดยปกติแล้วมันจะมีคราบน้ำคาวปลาหรือคราบน้ำมันอะไรก็แล้วแต่
มาตกมาเปื้อนอยู่แถวนี้จริงไหมนะครับได้ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงเย็นนะครับ
ซึ่งยืนยันว่าไม่มีคราบคาวปลา อะไรอย่างแน่นอน
เพราะแถวนี้รถบรรทุกปลาไม่ได้วิ่งผ่าน
ไม่มีน้ำขาวปลาอะไรมันก็เกิดกันอยู่เรื่อย อุบัติเหตุแบบนี้
แล้วแล้วโค้งตรงนี้มันเป็นยังไงครับคุณพ่อถ้ารถมาด้วยความเร็วอะไรแบบนี้ครับ
มันจะเหินพอหลุดโค้งมาแล้วมันจะเหินจะเห็นถนนตรงนี้ไหม ครับ
มันจะหลุบต่ำลงหน่อยนะเห็นป่ะ มันรับโค้งที่ไหน ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้นะครับผู้ที่ประสบเหตุ
ไม่ได้มีแค่สองยายหลานที่ถูกรถชนจนเสียชีวิตนะฮะ
มีคุณครูท่านหนึ่งนะครับรอดชีวิตมาได้อย่างหุดหวิด
จากการถูกกระบะของนายคำรณชนนะฮะเพราะว่าขี่จักรยานยนต์
ตามรถของสองยายหลานมาค่ะนะฮะคุณครูธนยาภัยเลาะนะฮะ
อยู่ที่โรงเรียนวัดคันทศนะครับอ่าคุณครูบอกว่าวันเกิดเหตุ
ขี่จักรยานยนต์มากับลูกสาวตามหลังจักรยานยนต์ของยายกับหลานมา
แล้วเห็นแล้วว่ามีรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
แล้วแซงรถอีกคันหนึ่งช่วงทางโค้งแล้วก็เสียหลัก
เสี้ยววินาทีนั้นเห็นรถกระบะพุ่งเข้ามา
ชนรถมอเตอร์ไซค์ของสองยายหลานที่อยู่ข้างหน้าแบบเต็ม
แล้วนายคำรณที่บอกว่าตอนนั้นหากผู้ตายขี่รถหลบเนี่ย
ก็คงไม่เกิดความสูญเสียคุณครูท่านนี้บอกว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะถนนที่ขี่อยู่เนี่ยจักรยานยนต์เขาอยู่เลนที่ถูกต้อง
แล้วก็ขี่มาถึงไหลทางแล้วขี่ชิดไหลทางแล้ว
มันไม่รู้จะหลบตรงไหนแล้ว จะหลบลงซ้ายคือลงข้างทางเลย อืม ค่ะ
ขนาดเธอเนี่ยเธอยังคิดว่า ตอนนั้นยังคิดอยู่ว่าจะรอดหรือเปล่า
ก็เห็นรถกระบะคันสีดำนะคะขี่ขี่เข้ามาขี่เข้ามาแบบว่าแซงแซงรถกระบะ
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวโค้งแบบด้วยความเร็วความเร็วเสร็จแล้วคือรถมันสาย
มันปัดอะค่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเห็น
เห็นอะไรอะมันกระแทกกระแทกมอไซค์
แล้วเสร็จแล้วมันลากมาลากมาจะถึงตัวตัวคุณครูเนี่ยค่ะ
ถึงนิดเดียวแล้วก็จากนั้นไม่เห็นแล้วเพราะหลับตา
เพราะว่าตัวเองกลัวขี่มอไซค์แบบหลับตาคือกลัวมากค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าเราตายไม่คิดว่าเรารอด
เลนเราอยู่เลนชิดแล้วเราไม่สามารถที่จะหลบได้
เพราะเราก็ขับไม่ไหวนะคะแล้วเราจะหลบทางไหน

นี่คุณครูก็เจ็บเล็กน้อยเหมือนกันเนี่ยฮะที่คุณติศักดิ์ไปคุยด้วยนะครับ
แต่ก็ถือเป็นพยานอะเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์เลยอะใช่
ส่วนที่งานศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของเด็กหญิงวัยสามขวบนะคะ
นางสาวอรพันธ์ศรีหอมกลิ่น
คุณแม่บอกว่าจนถึงณวันนี้นะคะนายคำรณคนขับรถกระบะที่พุ่งไปชน
ยังไม่ได้มาขอขมาศพเลย มีแค่พ่อแม่เมียของนายคำรณมาแทน
เหมือนกับนำพวงหลีดไปเอาผักคณะกวางตุ้งบวบต้นหอมผักชีถั่วฝักยาวไข่ไก่สิบแผง
ไปทำอาหารส่งไปให้ไปให้ไปทำอาหารไม่ได้พูดถึงเงินช่วยเหลือ
แล้วก็บอกแค่ว่าเรื่องเงินก็เดี๋ยวให้พรบรถยนต์จัดการอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความ แม่ของเด็กผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะบอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ทำไม ร้อยเวรเจ้าของคดีไม่ให้ดูกล้องหน้ารถของชาวบ้านที่ขับตามมา
ไม่นัดนายคำรณคนขับรถกระบะมาเจรจา พอถามไปก็บอกว่าคู่กรณี
ไม่รู้จะมีเวลามาเจรจาหรือเปล่าก็เลยแปลกใจว่าทำไมตำรวจถึงพูดแบบนี้ ใน
ที่ดูนะกล้องวงจรปิดจากนั้นอะเหมือนเขาแข่งกันมาแล้วเหมือนมัน มันเหมือนมันเหมือนเขาจะเสียหลักเองเงี้ย แล้วมาชนอะเขาอะทำไมถึงมาโทษคนตายทำไมเขาไม่โทษตัวเขาตัวเขาเองมั่ง หนูก็ไม่รู้นะเขามีลูกจะมีลูกมีอะไรเงี้ยหนูไม่รู้หรอก
แต่ทำไมเขาถึงไม่คิดถึงคนตายทำไมเขาต้องมาโทษคนตายด้วย เข้าเข้าข้างแต่ตัวเองอะ แล้วมาพูดแบบ แบบลื่นน้ำคาวปลาบ้างอะไรมั่ง
แล้วบอกว่าเสียหลักในทางของเขามามันใช่เหรอ
แม่เขามาทางที่ทางที่เขาถูกนะชิดชิดแบบเส้นข่าวมากเลยนะ
เขามาพูดอย่างนี้ได้ไงเหมือนไม่สำนึกอะไรเลยอะ
ที่หนูโมโหนะตอนแรกหนูจะไม่คิดอะไรแล้วด้วย
แล้วตัวเขาก็ไม่มาไม่มาเคารพศพเลย
แล้วก็ไม่สำนึกอีกหนูก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่อะ อืม
เดี๋ยวตามความคืบหน้าให้ต่อพรุ่งนี้นัดกันสพบางประม้า
ก็ต้องฝากพี่ร้อยเวรเจ้าของคดีที่สพบังรมานะฮะ
คือยังไงก็ต้องเอาให้ทางผู้สูญเสียทางฝั่งญาติญาติเขาเข้าใจด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดสื่อสารกันไม่เข้าใจเนี่ย
กลายเป็นว่าตำรวจเออทำไมคดีล่าช้าหรือว่ามันมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับ